เหตุการณ์นี้รถบรรทุกขับขับมาอยู่ปรากฏว่า
เฮ้ยข้างหน้าที่จอดอยู่เป็นรถบัสคนงาน

หักพวงมาลัยแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ

เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเรียกพี่

ใช่แล้วคือถ้าเกิดว่าไม่มีเสาไฟไม่รู้จะพุ่งไกลถึงขนาดไหน
แต่ต้องเอาเสาไฟเป็นเบรกแล้วค่ะเพราะอะไรรถบรรทุกคันนี้เขาเบรกไม่อยู่
นี่ตรงแยกไฟแดงเลยนะสี่แยกท่าสะอ้านที่บางปะกงฉะเชิงเซาค่ะ
แหมฝั่งเจ้าของคลิปฝั่งนี้เนี่ยกล้องติดหน้ารถก็หวาดเสียวล่ะค่ะ
คนขับเนี่ยคือนายพุทธิพงศ์รวยสวัสดิ์อายุสามสิบเก้าปี
เขาหักมาแล้วเมื่อกี้พุ่งขึ้นทางเท้า
ชนกับเสาไฟริมทางหักเลยอะ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ตรงนั้นนี่พยายามไปช่วยเหลือ

นี่ค่ะคุยรู้เรื่องนะยังมีสติ

คนขับคุยรู้เรื่องและมีสติ
ทั้งที่ไอ้ตรงเสาตรงที่มันยุบตรงที่มันยู่เนี่ย
เต็มเลยนะตรงคนขับอะ

ขับมาจากบางประกงจะมุ่งหน้าไปฉะเชิงเซา
ถึงตรงนี้เนี่ยเบรกผมแตก
จังหวะนั้นผมตัดสินใจจะหักหลบแล้วอะ
แล้วกำลังผมกลัวไงจะเฉียวชนท้าย

แรงชนมันก็ทำให้รถบรรทุกของเขา
ไปชนกับรถรับส่งคนงานอยู่ดีค่ะ

คนงานได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถหกล้อรถบรรทุกคันนี้เนี่ยนะคะ
กู้ภัยก็ตัดทางเอาอุปกรณ์ช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด

เพราะว่าตัวคนขับบอกว่าเบรกแตกใช่ไหม
ไปตรวจสภาพรถรวมถึงต้องตรวจสอบคนขับด้วย
แอลกอฮอล์ทั้งยาเสพติดด้วยนะคะ